วันนี้ของข่าวเช้าไทยรัฐไปดูที่เรื่องของเหตุระเบิดสี่จุดเมื่อคืนที่ผ่านมาที่สตูลกันก่อนนะครับ
ล่าสุดก็มีการไปพบถังแก๊สปริศนาวางอยู่ด้วยแล้วก็ทำให้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนั้นต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับ
นายก้องสกุลจันทราชนะครับนายอำเภอเมืองสตูล รับแจ้งว่าไปพบวัตถุต้องสงสัยปริศนาซึ่งวางไว้ริมเสาไฟฟ้า อยู่ที่ถนนในหมู่บ้าน บ้านท่าห้วยนะฮะตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับ
ล้างสูงมากมากนะครับ ก่อนพบว่าเป็นถังแก๊สรั่วก็เลยปล่อย
แก๊สที่เหลือออกจากถังให้หมดเลยนะก่อนส่งให้กับโรงพัก
ฉลุงดำเนินการต่อไป จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่
ทราบว่าเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนะฮะมีรถเก๋งสีขาวเนี่ย
ขับไปจอดมีผู้หญิงมีผู้ชายมีเด็กลงจากรถแล้วก็ยก
ถังแก๊สเนี่ยลงมาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้แล้วก็ขับ
รถออกไป โดยคนตกปลาและชาวบ้านที่เขากำลังเดินออกกำลัง
กายอยู่เขาก็เห็นครับเลยไปแจ้งเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่าเห็นว่าผิดปกติเพราะว่าเอาถังแก๊สมาทิ้งไว้ตรงนี้ก็ไม่ควรจะ
เป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับขณะเดียวกันย้อนกลับไปช่วงกลางวันของเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบกระเป๋าต้องสงสัยสองใบนะใบหนึ่งเนี่ยเป็นขยะอีกใบหนึ่งมีเสื้อผ้าอยู่แต่ว่าช่วงตรวจสอบเนี่ยต้องมีการปิดถนนนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นระเบิดหรือเปล่านะครับ
ส่วนเหตุระเบิด สี่ จุดข้อมูลด้านการข่าวแล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางแล้วก็จุดเกิดเหตุ
พบว่าคนร้ายเข้ามาในพื้นที่สตูนตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคม ห้า คน มีรถจักรยานยนต์ สาม คันขี่ตามๆกันมา
โดยมีมือสืบสวนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าไปร่วมสืบสวนทำคดีส่วนจะออกหมายจับกี่คนนั้นยังไม่ระบุแต่ว่าก็
ต้องสาวไปถึงตัวผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอนนะครับ